ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นมีผู้ชายคนนึงมาเดินอยู่ที่ถนน
แล้วใส่โซ่ตรวนล่ามที่ขาคุณจะคิดว่าเขาคือใคร

ใช่ใครก็คิดแบบนี้แล้วทุกคนก็หวาดกลัวค่ะคุณผู้ชม
เอาจริงนะตำรวจเดินไปถามเขาเดินไปคุยกับเขา
เพราะตำรวจก็ตอนแรกยังคิดว่านักโทษอยู่เลย
ว่าสรุปคือเป็นใครมาจากไหนแอบหนีออกมาจากไหนหรือเปล่า
ตำรวจก็ค่อยเข้าไปคุยด้วย
เอาน้ำให้ดื่มให้เย็นชื่นใจก่อนให้อารมณ์เย็นแล้วเดี๋ยวคุยกัน

ก่อนหน้าที่ตำรวจเขาจะวอหากันเนี่ยนะคุณผู้ชม
คือมีชาวบ้านที่เขาใช้ถนนเส้น สามศูนย์สี่ กบินบุรีปักธงชัยเนี่ย
เขาไปเจอผู้ชายคนนี้และโซ่ตรวนก็อยู่ที่ล่ามอยู่ที่ขาค่ะ

จุดที่ไปเจอเนี่ยแถวบ้านเลียบมุ่งหน้าโคราชที่อำเภอกบินบุรี

ตำรวจก็เจอผู้ชายคนนี้อายุไม่น่าจะเกินสี่สิบปีนะ
ผมสั้นหน่อยตำรวจก็ไปถาม
คุณครับบ้านอยู่ที่ไหนชื่ออะไร
ผู้ชายคนนี้หัวเราะอย่างเดียวเลยไม่ตอบตำรวจ

ขาด้านซ้ายก็มีโซ่หุ้มด้วยสายยางล็อกด้วยแม่กุญแจอยู่
พอดูในกระเป๋ากางเกงมีอะไรไหม
ไม่มีหลักฐานอะไรติดตัวเลยตำรวจก็เอาน้ำมาให้ดื่มให้ใจเย็นก่อน
แล้วก็พยายามคุยชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยฮะมาจากไหน
แล้วก็สอบถามนะวอถามทุกโรงพักเลย
ว่ามีผู้ต้องหานำส่งสารหรือว่ามีผู้ต้องหาแหกคุกออกมาไหม
หรือว่ามีการแจ้งความคนหายที่เป็นผู้ชายลักษณะนี้ไหม
ปรากฏทุกท้องที่ที่เขาประสานไม่มีการแจ้งหายค่ะ
ก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนสติไม่สมประกอบ
ญาติก็อาจจะเอาโซ่ล่ามขาเอาไว้แล้วป้องกันการหนีออกจากบ้าน
แต่ท้ายที่สุดเขาหนีออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังช่วงที่ตำรวจถามหน่อยค่ะ

พอสั่งน้ำให้ดื่มแล้วไม่พอค่ะ
รองผู้กำกับสั่งผัดกะเพราให้กินอีก

จะได้หาทางติดต่อประสานญาติให้กลับมารับไปที่บ้านนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าญาติที่ดูข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ตอนนี้อยู่
แล้วก็รู้ว่านี่คือญาติตัวเองเนี่ยติดต่อได้ที่โรงพักกบินบุรีนะคะ